มีเหตุโจมตีโรงพยาบาลในซีเรียแล้วก็มีเหตุโจมตีโรงเรียน
ทำให้มีผู้เสียชีวิตเนี่ยหลายสิบคนและที่สำคัญเป็นเด็กๆซะเยอะด้วยค่ะ
เรื่องนี้ทางด้านขององค์การสหประชาชาติออกมาประนามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ
องค์การสหประชาชาติออกมาเปิดเผยเลยค่ะว่ามีเหตุโจมตีด้วยขีปนาวุธที่โรงพยาบาล ห้า แห่งด้วยกัน
แล้วก็โรงเรียนอีกสองแห่งในจังหวัดอเลปโปและจังหวัดอิดลิบทางภาคเหนือของซีเรีย
ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยแล้ว ห้าสิบ คน ซึ่งมีเด็กรวมอยู่ด้วยเป็นจำนวนมากค่ะ
เรื่องนี้ในบัญคีมูลเลขาธิการสหประชาชาติออกมาแถลงประนาม
ว่าการกระทำดังกล่าวนี้ถือเป็นการละเมิดหลักกฎหมายสากลอย่างชัดเจน

ก็เป็นโรงพยาบาลที่รับการสนับสนุนโดยองค์กรแพทย์ไร้พรมแดน
ก็มีผู้เสียชีวิตถึงเจ็ดคนด้วยกันค่ะ
เรื่องนี้ถึงแม้ว่ายังไม่แน่ชัดว่าเป็นขีปนาวุธจากฝ่ายใดนะคะ
เรื่องนี้รัฐบาลซีเรียและรัฐบาลของรัสเซียต้องรับผิดชอบ
ซึ่งตอนนี้อย่างที่บอกว่ายังไม่มีรายงาน
ยังไม่มีความชัดเจนว่าใครเป็นคนปล่อยขีปนาวุธมาโจมตี
แต่กลุ่มสังเกตการสิทธิมนุษยชนในซีเรียก็กล่าวหาค่ะว่า
เป็นการโจมตีทางอากาศของรัสเซีย
และอย่างที่บอกว่าเขาบอกว่าไม่ได้เป็นความบังเอิญไม่ได้เป็นลูกหลง
มีการวางแผนมาก่อนแล้วในการโจมตีครั้งนี้
รัสเซียมีการปฏิบัติการโจมตีทางอากาศในซีเรีย
สนับสนุนรัฐบาลของประธานาธิบดีบาชาอัลอาซาด
ซึ่งการโจมตีโรงพยาบาลและโรงเรียนที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยนะคะ
เกิดขึ้นหลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วค่ะ
ประเทศมหาอำนาจซึ่งรวมถึงสหรัฐและรัสเซีย
เห็นชอบในการผลักดันแผนหยุดยิงในซีเรีย
หวังยุติสงครามกลางเมืองที่ยืดเยอะมานานเกือบห้าปี
ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วกว่า สองแสนคน
แล้วก็กว่า สิบเอ็ด ล้านคนต้องไร้ที่อยู่ค่ะ